ไม่ได้ครับลูกสาวร้องผ่านสื่อบอกว่าพ่อของเธอเนี่ยนะฮะ
ถูกหัวหน้าวินที่พ่อเคยทำงานด้วยเนี่ยยกพวกมาทำร้าย
เตะทั้งต่อยทั้งทุบตีไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยครับ
เพราะว่าฝั่งคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาอ้างว่ารู้จักคนใหญ่คนโต

คลิปนี้
ลูกสาวของผู้บาดเจ็บเนี่ยเอามาร้องผ่านสื่อนะครับ
โดยอ้างว่าคนในคลิปเนี่ยทำร้ายร่างกายพ่อของเธอ
คุณพ่อชื่อว่าพ่ออินอายุห้าสิบแปดปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าโครงการเอื้ออาทรสองครับ
ตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
เมื่อ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ลูกสาวคนเจ็บบอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ย
เป็นหัวหน้าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
พ่อของเธอเคยทำงานด้วย

พ่อของเธอเคยวิ่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ที่วินนั้นแหละ
ต่อมาครับนายพรชัยหัวหน้าวินยึดเสื้อ

ก็เลยต้องย้ายมาขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง

ซึ่งอยู่กันห่างกันไม่มากครับ
วันที่เกิดเรื่องเนี่ยพ่อขี่มอเตอร์ไซค์สวนกับนายพรชัย
หัวหน้าวินเก่าที่เคยทำงานด้วยแล้วด่ากัน
จากนั้นนายพรชัยเนี่ยพาพวกมารุมทำร้าย

คนที่อยู่ในวินทำได้แค่ส่งเสียงห้าม
จะเห็นว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย
เหตุผลเพราะว่าฝั่งคู่กรณีเนี่ยที่ยกพวกมาก่อเหตุ
อ้างว่ารู้จักคนใหญ่คนโตคนมีอิทธิพลในพื้นที่ครับ
พอเขาทำร้ายพ่อฉันจนหนำใจแล้วเนี่ย
ลูกสาวคนเจ็บบอกว่า ฝั่งนั้นก็เลิกราไป
และพ่อก็ถูกพาตัวส่งโรงพยาบาล

เหตุการณ์นี้พ่อในซี่โครงหักปอดฉีก

เธอไปแจ้งความก่อนครับที่สภบางปู
ฝั่งคู่กรณีส่งคนกลางมาเจรจา

เหตุการณ์นี้มองว่ามันรุนแรงเกินไปครับ
หนูว่ามันเกินกว่าเหตุเกินไป
แล้วหนูรู้สึกว่าคือ

แต่หนูมองแค่ว่าคนเรามันเป็นคนเท่ากัน
ดังนั้นแล้วเขาแก่จนป่านนี้ห้าสิบแปดแล้วอะ
คือคุณอายุโตจนป่านนี้แล้ว
คุณจะไม่มีวุฒิภาวะในการใช้ชีวิต

คุณแบบคิดยังไงถึงมาทำคนแก่ที่อายุขนาดเนี้ย มัน

คุณคิดว่ามีคนถือหางคุณ

มันก็ไม่แฟร์สำหรับพวกหนูสักเท่าไหร่

ไปคุยกับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง

หน้าโครงการเอื้ออาทรสามได้แค่สามเดือน
ที่ย้ายมาจากจุดเดิมเพราะว่า

นายพรชัยยกพวกมารุมทำร้ายนายอินเนี่ย

ตำรวจสภบางปูเชิญตัวมาให้ปากคำ
นายพรชัยยอมรับว่าก่อเหตุจริง

เคยมีปัญหากันกับคนเจ็บมาก่อน

ไปรับลูกค้ารับผู้โดยสารนอกวิน
เรียกเงินเกินราคาจนถูกร้องเรียน
แล้วก็เรียกเก็บเงินแพงเกินกว่าเหตุ
ตักเตือนไปแล้วแต่เขาก็ยังทำอีก
ก็เลยต้องยึดเสื้อวินคืนเพราะเป็นเสื้อเช่าครับ

มันไม่ได้มาจากเรื่องความขัดแย้งในอดีตนะ
สำหรับนายพรชัยเขาบอกว่าเรื่องนั้นมันจบไปแล้ว

ผมก็ได้เสื้อวินกลับคืนมาแล้วมันก็จบไป
แต่พอมาเจอรอบนี้เขาด่าผม
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปเคลียร์พร้อมกับหลานชาย
หลานเป็นคนลงมือก่อเหตุ
ส่วนตัวเขาเองถือมีดคุมเชิงไว้
แต่ทีนี้จังหวะที่มันชุลมุนวุ่นวาย

ก็เข้าใจว่าหลานชายกำลังจะถูกทำ

ก็เลยไปผสมโรงด้วย ลองฟังเพิ่มเติมฮะ
ผมผมก็หันไปถามเขาว่า
พูดอะไรว่าอะไร ก็ถามว่ามีอะไร
ผมก็ขับที่วินเขาลุกขึ้นมา

อะไรนี้ต่างคนต่างลงมือกัน

หมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ส่วนหลานชายกับเพื่อนนั้นเตรียมแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

เพราะว่าคนเจ็บนี่คือเลือดท่วมปอดปอดฉีกหน้าตาแตกอีกนะครับ